มีเรื่องราวเกิดขึ้นในวงเล่าครับเพื่อนเขาเมากันเสร็จแล้วเนี่ย
เขาก็ชวนกันเล่นเกมท้าตาย อา
ค่ะ อืม เกมมรณะ
ก็เอาปืนมากระบอกหนึ่งแล้วโชว์เพื่อนๆบอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวจะเทกระสุนออกมา
เอาออกมาจากลูกโม่ แล้วก็หลังจากนั้นโชว์ให้ดูเสร็จแล้ว ค่อยๆเอามาเล็งและยิงทีละนัดทีละนัด ค่ะ อืม
สองนัดแรกเนี่ยทุกอย่างปกติแต่พอนัดที่สามเนี่ยโป้ง เข้าขมับของคนที่ถือปืน
แล้วกระสุนไปโดนคนข้างตายคู่นะฮะ

สองคนด้านหลังของเราเนี่ยครับเป็นเรื่องเศร้าของสองครอบครัวครับ
และนี่คือภาพเหตุการณ์ณจุดเกิดเหตุ
นอกจากนี้เรามีภาพวงจรปิดด้วย

เนี่ยครับ กลุ่มผู้ตายคือก่อนหน้าที่เขาจะมาล้อมวงกันแล้วก็เล่นเกมท้าตายเนี่ยนะฮะ
ไปเที่ยวมาก่อนที่ผับ และหลังจากนั้นมาต่อที่ร้านยาดองครับ
ภาพวงจรปิดวินาทีก่อนเกิดเหตุครับ
ผู้ตายและกลุ่มเพื่อนนั่งสังสรรค์กันที่ร้านอาหารริมถนนโรจนะกมสิบสองที่บางปะอินอยุธยา
กล้องอาจจะไกลหน่อยนะครับเราพยายามซูมเข้าไปใกล้ๆได้ประมาณนี้แหละ
กลุ่มผู้ตายสวมใส่ชุดเหมือนกับชุดนักเรียนเห็นไหมฮะ
พอจะมองออกไหมเหมือนเสื้อสีขาวอยู่ในฟอร์มนักเรียน
บางคนอาจจะแต่งตัวเหมือนกับชุดนักเรียนผู้หญิงก็มีเหมือนกัน
ไปเที่ยวกันมาแล้วที่ร้านเนี่ยเขามีงานปาร์ตี้ธีมชุดนักเรียน
ค่ะ อา นั่นเลยเป็นที่มาว่าทำไมแต่ง ตัวเหมือนกับนักเรียนกันมาแบบนี้นะครับ
ไปดูกันต่ออีกช่วงหนึ่งมีรถกู้ภัยมากันหลายคันครับ
นี่ฮะ เห็นไหมฮะไฟวิบวับวิบวับวิบวับมาจอดกัน
ดูเวลานะครับ ภาพจากหน้าจอคุณผู้ชมตีสามสามสิบห้านาที
เข้าสู่วันที่สิบแปดกุมภาแล้วดึกเมื่อคืนนี้ครับ
เพราะนี่คือวินาทีที่เสียงปืนเนี่ยดังไปแล้วแล้วมีคนตายสองคนนะครับ
ตำรวจสภ.บางปะอินรับแจ้งครับไปตรวจสอบ
บอกว่ามีคนถูกยิงตายด้วยปืนลูกโม่จุดสามแปดช่วงตีสามกว่า
และตายสองคนจุดเกิดเหตุพอไปถึงครับ
พบร่างแรกนายลิขิตหรือว่าในเบียร์อายุสามสิบ
ผู้ชายคนนี้ครับเขาล้มฟุบกับโต๊ะแล้วมือยังกำปืนไว้อยู่เลยครับ
พบว่าปืนเนี่ยนะฮะยิงเข้าไปที่ขมับขวากระสุนเจาะไปตรงนั้น
แล้วลูกโม่ยังมีกระสุนค้างอยู่หนึ่งนัด
นี่คือร่างของในเบียร์ร่าง แรกที่เจอ ค่ะ
อีกหนึ่งร่างครับนายเอกลักษณ์หรือว่าในเก่งอายุ
คนนี้ใส่ชุดเหมือนยูนิฟอร์มชุดนักเรียนคือไปปาร์ตี้มา
แต่จะเห็นว่าในเบียร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่นะฮะ
ถูกยิงเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัดนอนจมกองเลือด
แล้วใต้โต๊ะไปเจอกระสุนปืนสี่ลูกตกอยู่ครับ
เจ้าหน้าที่นำร่างส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

ที่เกิดเหตุแม่ของทั้งสองคนเดินทางมาถึง
โอ้โหใจของแม่นี่ก็เหมือนกับมีคนมาควักแก้วตาดวงใจไป
ร้องไห้เสียใจมากญาติญาติก็ต้องคอยปลอบประโลมนะครับ
แม่ของในเก่งในเก่งคือคนที่โดนลูกหลงนะ
เพราะว่าในเบียร์เป็นคนยิงไงยิงตัวเองโชว์เพื่อนเสร็จปั๊บ
กระสุนเจาะและทะลุไปโดนในเก่งด้วย
ในเก่งบอกว่าปกติตอนตีสองลูกจะกลับมากินข้าวที่บ้าน
แต่เมื่อคืนนี้ลูกไม่กลับมาใจคอไม่ดีแล้ว

ส่วนแม่ของในเบียร์บอกว่าลูกรับจ้างอยู่อยู่ที่อ่างทอง
แล้วเพิ่งจะเที่ยวหาเพื่อนที่อายุทยาเนี่ยทุกวันเสาร์
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
แม่ครับปกติลูกแม่ทำอะไรครับทำงานอะไร

รับจ้าง อ๋อ

แล้วก่อนจะออกมาเขาพูดอะไรกับแม่ไหมครับ
ไม่พูดอะไรเพื่อนก็มารับกัน มารับ เหรอ

ส่วนเพื่อนผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่าในเบียร์ก็คือคนที่ชวนเพื่อน
เขาพิการเดินไม่ได้เคยถูกยิงเข้าที่หลังเมื่อสิบปีก่อน
อ้าวแล้วจากอ่างทองมาอายุทยายังไง
นั่นน่ะสิค่ะอืม คือเพื่อนไปรับครับ
พื่อนไปรับจากอ่างทองมาที่อายุทยาก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปปาร์ตี้ชุดนักเรียนที่ผับไปไหม
เบียร์บอกว่าไม่ไปเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้แหละมันจะเป็นเหมือนกับสภายาดอง
นั่งรอ เพื่อนหลังจากนั้นพอเพื่อนเลิกจากผับเสร็จแล้วมาต่อกันที่โต๊ะตรงนี้ฮะ ค่ะ
นี่จำลองเหตุการณ์ให้เห็นนะครับนั่นเลยเป็นที่มาว่าทำไมในเบียร์เขาถึงมาอยู่ที่อยุธยาได้
พอเพื่อนไปรับมาเสร็จแล้วปาร์ตี้ชุดนักเรียนเลิกแล้วทั้งหมดประมาณหกคนครับรวมแล้วหกคน
ก็เดินทางมาต่อกันตรงนี้ ปรากฏว่าด้วยความเมาในเบียร์ครับหยิบปืนขึ้นมาโชว์แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเล่นรัสเซียนรูเล็ตนะ
นี่ดูเทกระสุนออกจากลูกโม่ใส่แก้ว แล้วก็หมุนลูกโม่โชว์ครับ เออ
แต่เพื่อนบอกว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ากระสุนเนี่ยมันออกมาหมดหรือเปล่า แต่ไม่มีใครห้ามกันเลยเหรอคะ?
ด้วยความเมาด้วยครับจังหวะนั้นก็ตีสามกว่าแล้วเนอะแล้วออกมาจากผับด้วยแล้วมาต่อตรงนี้
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยลั่นไกปกติแต่พอสับไกครั้งที่สามปั๊บโป้งครับ
กระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่ขมับของในเบียร์แล้วทะลุไปโดนในเก่ง เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกันน่ะตายอีกหนึ่งคนน่ะนะฮะ

ปกตินะครับแต่คือว่าเขาเอาปืนมาแล้วเขาก็เอาลูกออกไงแล้วเขาก็หมุน
โม่แล้วเขาตบเข้าไปแต่ผมไม่รู้ว่าลูกออกหมดยังแล้วเขาก็มาทำอย่างเงี้ยสับสับสับ

สุดท้ายแล้วสังเวยสองศพเลยนะฮะ
คุณแซคนัทวินนักข่าวไทยรัฐทีวีครับลงพื้นที่
มีร้านขายอาหารอยู่ริมทางแล้วก็มีโต๊ะตั้งเรียงราย
เดี๋ยวลองดูภาพบรรยากาศแล้วก็ไปเจอว่ายังมีคราบเลือดกองเลือดอยู่เลย
ทรายเพิ่งเอามากลบเองนะฮะบริเวณจุดนี้ครับ
ญาติของในเบียร์เดินทางมาทำพิธีเชิญวิญญาณ
หลานของผู้ตายบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับ
ผู้ตายเขาไม่ได้เป็นคนพกปืนไปเล่นอะไรแบบนี้นะ

เพราะปกติคือไม่ว่าจะเมาขนาดไหนก็ตามเขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะฮะ
ไม่แล้วเขาเป็นคนที่เคยถูกปืนยิงจนทำให้ต้องพิการไง
ก็ไม่น่าจะเล่นอะไรกับปืนได้แบบน่ากลัวแบบนี้ เออ
แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องเครียดใดด้วยฮะ

ไม่ครับ แล้วเวลาเขาเมาเนี่ยเขาชอบถือปืนพกปืนอะไรอย่างเงี้ย ไม่เลย แปลกใจไหมว่าทำไมถึงเล่นปืน ไม่นะครับ ใช่

ถือปืนไว้แล้วข้อความนี้โพสต์เอาไว้บอกว่า

ข้อความว่าไม่รู้ผมโสดวันวาเลนไทน์

ในขณะที่อีกหนึ่งร่างก็คือในเก่งครับ
คนที่โดนลูกหลงญาติรับศพ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดทรงกุศลนะครับ

คือในเก่งเนี่ยเขาทำงานช่วยกู้ภัยด้วยครับ
ดังนั้น ภาพหน้าโลงศพก็เลยจะเป็นภาพที่ในเก่งเขาสวมใส่ชุดของกู้ภัยนั่นเอง

และนอกจากนี้ได้คุยกับแม่ของในเก่งครับ
คุณแม่ประทุมร้องไห้ตลอดเลยคุณผู้ชมคุณมิ้น

บอกว่าลูกเนี่ยไปช่วยงานกู้ภัยแม่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปเที่ยวนะ

ปกติเขาก็จะกลับมาหาแม่มากินข้าวกันแล้วก็คอยโทรหาคือแม่เป็นห่วงมากลูกคนนี้ก็เป็นลูกคนเล็กด้วยนะครับ
ไม่เคยรู้จักกับเพื่อนกลุ่มนี้มาก่อนแม่บอก

เมื่อวานเนี่ยลูกเพิ่งสัญญาบอกแม่ว่าแม่ เดี๋ยวถ้าเมษายนเนี้ย คือผมไปจับใบดำใบแดงทหารเสร็จเรียบร้อยเนี่ยถ้าสมมติอะรอดทหารเดี๋ยวผมจะบวชทดแทนบุญคุณให้กับพ่อและแม่นะ อืม

แต่สุดท้ายก็ไม่คิดเลยครับว่าสัญญานั้นจะเป็นสัญญาสุดท้ายที่ลูกชาย ยังไม่ทันได้ทำก็โดนลูกหลงแล้วก็ตายจากไปอย่างรวดเร็ว

ในโซเชียลเหมือนกันครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ เป็นการโพสต์ภาพลุ้นจับ
ดำใบแดงเนี่ยครับ ปีนี้แล้วสินะไม่พร้อมก็ต้องพร้อมจะแดงหรือดำ แล้วก็มีรูปทั้งแบบร้องไห้สลับกับหัวเราะอะไรแบบนี้นะครับ
ก่อนเกิดเหตุครับเห็นว่ามีการโพสต์รูปใส่ชุดนักเรียน
เพราะเขากำลังจะไปธีมปาร์ตี้ชุดนักเรียนที่ผับกันใช่ไหมครับ

ภาพนี้ฮะแล้วก็เช็คอิน
ญาติก็เลย เอาชุดยูนิฟอร์มนี้มาสวมใส่ให้ด้วยกับศพ

ตอนที่รดน้ำที่ร่างของศพครับ
เคยเตือนเคยเป็นห่วงเขาไหม เคยพ่อก็โทร
คืนไม่ได้โทรไม่ได้คุยกัน

พี่ถามว่าตกลงเป็นปืนลั่นจริงใช่ไหม

ใจนะครับว่าปืนลั่นจริงเหรอหรือยังไงคือมันจะบังเอิญ
ขนาดนั้นเลยเหรอ คือมันโหมันไม่ใช่โอกาสที่มันจะเกิด
ขึ้นง่ายๆนะคะที่ลั่นใส่หัวคนนึงแล้วทะลุไปเจอหัว
ด้วยนะฮะพอทะลุจากในเบียร์ก็เลยมาโดนเขาเลยค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องตรวจสอบเพิ่มเติม นายบรร อืม
พจน์ครับเป็นหัวหน้าจุดเอเชียสามศูนย์หนึ่งหน่วยกู้ภัยอยุธยาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องรับรุ่นกู้ภัยให้กับนายเก่ง
อยู่แล้วเชียวนะ เตรียมจะรับรุ่นกู้ภัยอยู่แล้ว โอ้ ค่ะ
แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนครับ
ก่อนนี้คือเขาก็มาวสี่ออกปฏิบัติหน้าที่กับพวกผมตลอดแหละ
เขากลัวเป็นเกณฑ์อาหารเหมือนว่าติดเพื่อนตอนนี้ติดเพื่อน
ตามเพื่อนไปเที่ยวกลัวจะโดนทหาร แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ทะลุขมับตัวเองและโดนร่างของเพื่อนด้วยพ่อและแม่ก็รับศพจากโรงพยาบาลนะครับ
ทำพิธีที่วัดบ้านลาดอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรี
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของในเบียร์ครอบครัวและญาติก็ช่วยกันจัดเตรียมงานศพ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแบบที่เห็นเนี่ยแหละครับ ยกโลงเคลื่อนร่างมา
เดี๋ยวจะมีการหารือกันนะครับเบื้องต้นคาดว่าน่าจะตั้งสวดศพประมาณสามวัน
หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนทางศาสนา อืม
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวคงต้องรอการตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมต่อไปครับ